กันดีกว่านะคะแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของผีเรื่องของความเชื่ออะไรต่างเนี่ย
คุณผู้ชมเรื่องของสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานช่วงนี้ก็เยอะค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีขอแรงคุณผู้ชมหน่อยขอแรงคุณชนะ
ไปช่วยจับงูหน่อยค่ะ
ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยที่บ้านเล็กที่ หนึ่งศูนย์สองทับหกสิบสี่ หมู่เจ็ดตำบลบึงอำเภอศรีราชานะจ๊ะ
พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขากำลังช่วยกันจับงูเนี่ยค่ะ
คุณเห็นไหมสังเกตอาจจะไม่ค่อยชัดนะ
มันเป็นงูเหลือมที่ขดอยู่บนต้นไม้เอาตัวนิดนึงอะ
ตัวแค่นี้ไม่ต้องเรียกใครไปเท่าไหร่หรอกคนคนเดียวก็ได้อยู่
หลายคนก็พูดเหมือนคุณนี่แหละตัวนิดเดียวตัวเล็กแค่นี้ทำไมต้องเรียกคนมาช่วยจับกันด้วย
แต่ตัวเล็กเท่านี้ลูกมันค่ะคุณ
มันไม่ได้มาตัวเดียวมันมากันเป็นครอบครัวเลยนู่นนู่นนู่นคุณดูนู่น

เต็มต้นต้นไม้ออกลูกเป็นงูหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันมาเป็นสิบตัว
เห็นไหมบอกแล้วต้องช่วยกันจับหน่อยนะคะคนที่พบงูเนี่ยชื่อว่าคุณพี่ธวัชชัยชมชอบ
คุณพี่เขาบอกว่าเขากำลังจะมาถางย่ามาตัดต้นไม้ทำความสะอาดกับเพื่อน
ทำไปทำมาระหว่างที่เขากำลังตัดต้นกระถิ่นอยู่เนี่ย
สังเกตเห็นเฮ้ยมีงูอะงูนอนขดตัวอยู่แล้วเห็นตัวที่หนึ่งก็ไม่ได้อะไร
คุณนึกสภาพออกไหมเห็นตัวหนึ่งก็ว่าตกใจแล้ว
สักพักสอดส่องตัวแรกผ่านไปตัวสองตัวสามค่อยผ่านไป
ทำยังไงยัวเยี้ยไปหมดเขาเห็นประมาณหกถึงสิบตัว
วิ่งจ้ะ วิ่งค่ะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยดีกว่า เยอะนะครับ
แบบนี้ไม่ได้การแล้วพี่ต้องมาจับแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
แล้วก็ค่อยจับทีละตัวทีละตัวลงมาจากต้นไม้จนหมด
แต่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าก็ยังภาวะอยู่ดี
เพราะว่าคุณคิดดูนะถ้าเกิดว่าบางตัวมันเลื้อยไปที่อื่นก่อนแล้ว
แล้วไม่ได้จับได้ทุกตัว แปลว่ามันก็น่าจะยังมีบางตัวที่ยังหลงเหลืออยู่ ใช่
แล้วเลื้อยหนีไปที่อื่นก่อนแล้วอะ ถ้าเจออีกก็คงจะต้องเรียกใช้บริการคุณพี่กู้ภัยอีกนะคะคุณพี่

เป็นเจ้าของบ้านก็ต้องยอมรับว่าหลอนแหละ